ร้องได้ให้ล้าน
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่
ห่างกัน อย่างนี้
น้องคิดถึงพี่บ้างไหม
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
ก๊อฟร้อง

ได้ครับ
ได้แม่มา
สมกับเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง
คิดดีแล้วจึงลงมือทำ
เมื่อลงมือทำและประสบผลสำเร็จแล้ว
จึงได้รับเงินแล้วเป็นหมื่น
แปดหมื่นบาทครับ คิดถึงพี่ไหม

บรมครูเพลงที่มีเสียงสูงเกือบจะที่สุดในประเทศไทย

เขาเป็นคนที่มีเสียงสูงมาก

คุณได้กินหมูกระทะแล้ว

ไปคนเดียวนะอย่าพาเพื่อนไปเยอะ

มาถึงเพลงที่หกกันเลยนะครับเพลงนี้
มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท

ขอบคุณครับ

เพิ่งจะ

ครับแต่ว่า คือเนื้อมันมันไวแล้วก็ เยอะมากครับ พอได้นะ ใช่ อืม คำคล้องจองคำสละสลวยคำแบบ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
จะสู้หรือจะหยุด
จะสู้ หรือจะหยุด

ตอนนี้ยังมีสิทธิ์ให้เลือกใช้อยู่ได้อีกสองแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คิดได้ถูกต้องเพลงนี้สลับท่อนได้ง่ายมากยากจริง
ตอนนี้เหลืออยู่ห้าแผ่นป้ายนะครับก๊อฟเลือกไปแล้ว
นั่นก็คือแผ่นที่สองเลือกได้ก็คือแผ่นที่หนึ่ง

แผ่นที่สี่นะครับตัวช่วยแผ่นที่สี่ก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เก็บไว้ก่อนไหมเก็บไว้ก่อน
อันนี้เป็นสิทธิ์ของก๊อฟที่จะใช้สำหรับเพลงนี้นะครับ
แต่ยังมีสิทธิ์อีกก็คือให้เปิดได้อีกหนึ่งแผ่น
ซึ่งแผ่นนี้ร้องผิดได้หนึ่งคำสามารถเอาไปรวมร่างกับแผ่นหน้าได้
ถ้าเปิดมาเป็นเพลงเก่งก็ร้องเพลงเก่งแล้วร้องผิดได้หนึ่งคำด้วย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้หมายความว่าก๊อฟจะร้องเลย
โดยมีตัวช่วยติดมาคือร้องผิดได้หนึ่งคำ
พวกเราเป็นกำลังใจให้ปรบมือให้ก๊อฟนะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ก่อนจะร้องอยากพูดอะไรกับคุณแม่ไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าทุกเพลงที่ร้องมาครับก็พยายามมีสติให้มากที่สุด
อาจจะได้เท่าไหร่ไม่รู้ก็คิดว่ารายการร้องได้ให้ล้านสามารถที่จะบรรเทาให้แม่ของก๊อฟ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขึ้นได้บ้างครับ
เราก็ดีใจนะครับได้เป็นส่วนหนึ่ง ได้สร้างความสุขให้กับคน สักคนหรือสองคนก็ พอใจแล้วนะครับ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ พร้อมนะครับ
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน
เขาหลอกผมจนใจร้าวร
เขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอน
ไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้าย
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชาย
ถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
รูปพรรณสันธานของหล่อน
นแอนนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล
ส่วนสูงสูงพอสมควร
ผิวพม่าในตาเชิญชวน

ให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บ

ถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยเธอลอยนวล
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่

ในบทรักอันเย้ายวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน

รักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน

ช่างเรลวนเลือหลาย
บอกให้รู้ว่าอันตราย
ถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยเธอลอยนวล

ฟัง

ได้
แม่ ลูกชายคุณแม่เก่งมาก ผมขอบอกเก่งมากเป็นคนที่มีสมองดีมาก
เพลงนี้ ร้องไม่มีผิดเลยแม้แต่คำเดียว
และตอนนี้ ท่านบัณฑิตคะ คุณแม่ของท่านบัณฑิตคะ มีเงินแล้วค่ะในกระเป๋าหนึ่งแสนบาท
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลของคุณก๊อตจักรพันธ์อภรบุรีนะครับ
แต่ก่อนไปประกวดร้องเพลงหามาได้หมื่นหนึ่ง

วันนี้ขึ้นมาเวทีนี้แป๊บเดียวหนึ่งแสนบาทแล้วครับคุณแม่

มากค่ะ เพราะว่ารู้ว่าเวลาเขาทำเพื่อแม่
แม้กระทั่งเพลงที่ผ่านมาเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเนอะ
แม่ก็อยากจะหัวเราะเหมือนคนอื่นเขาหัวเราะแต่มันหัวเราะไม่ได้
เพราะว่าถ้าเป็นอารมณ์ธรรมดาคนอื่นแม่ก็จะคงจะขำ
แต่ลูกตั้งใจเรารู้ว่าเขาทำเพื่อเราจริง
สูงต่ำเขาก็ทำเพื่อให้มันรอดให้ได้
ความจริงอยากให้ก๊อฟร้องต่อเลยนะจนกว่าจะจบเกม
แต่วันนี้เวลาของเราหมดซะก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ต้องมาลุ้นกันใหม่ในครั้งหน้าว่าน้องกอล์ฟเขาจะสามารถคว้าเงินล้านจากรายการของเราไปได้หรือไม่
ตอนนี้มีแล้วหนึ่งแสนกับหนึ่งตัวช่วยที่เหลืออยู่ค่ะ
คราวหน้าเนี่ยถ้าไม่ผิดพลาดถ้าเขาทำได้
เขามีโอกาสไปถึงเพลงที่เก้าได้ห้าแสนบาทตามที่เขาฝันไว้ได้

ครับพบกันใหม่ได้ในคราวหน้านะครับสำหรับร้องได้
ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์นะครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

เป็นอินโทรของเพลงที่มีมูลค่าสองแสนบาท
บอกไม่ใช่อีสานนะเพลงนี้เป็นเพลงใต้

ตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ

ฟังอินโทรหนึ่งท่อนและเปลี่ยนเพลง

จะสู้หรือจะหยุดครับ